คุณผู้ชมพาไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะ
ดุเด็ดเผ็ดมันมากเกิดขึ้นระหว่างอดีต
แม่ผัวกับอดีตลูกสะพ้าย

แกเลยไปถามว่าโพสต์อะไรนักหนา

แล้วกระติกใส่ปัสสาวะไปสาดหน้า
ไม่ใช่หน้านี้นะหน้าร้านฟังให้จบ

คุณผู้ชมแต่มันดุเด็ดเผ็ดมันจริงนะคะ
ไปดูคลิปก่อนแล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ

ดิเอาดิแล้วเป็นคนถ่ายคลิปเนี่ยชื่อว่า
มือมีดเนี่ยมือดาบเนี่ย คุณทิพย์วิมลเนี่ยบอกว่า
คือเราไปถามนะคะบอกว่า
แกตัวแกเองเนี่ยเป็นเมีย
ของลูกชายของป้าแต่ได้เลิกรากันไปสักประมาณหนึ่งปีแล้ว
เพราะว่าลูกของป้าเนี่ยถูกตำรวจจับกลุ่มในข้อหายาเสพติด
เมื่อกลางปีที่แล้วแล้วตอนที่ตำรวจจับกลุ่มในข้อหายาเสพติด
อดีตแม่ผัวมือมีดคนนี้มือดาบคนนี้ได้มายืมเงินคุณทิพย์วิมลไป
เพื่อไปประกันตัวลูกชายของแก สองหมื่นห้าพัน บาทกับสร้อยทองหนักหนึ่งบาท
เอาไปจำนวนนี้แต่ตอนที่ให้เนี่ย ป้ามือดาบเนี่ย
แกบอกว่าแกไม่ได้รับกับมืออ่าก็ทิพย์วิมลเนี่ย
ให้กับตำรวจไม่ใช่เหรอไปทวงกับตำรวจสิเอ้าเป็นอย่างนั้นไปนะคะ
ทีนี้ทิพย์วิมลบอกว่าเอ้าก็ช่วยลูกป้าป้าก็ต้องเป็นคนชดใช้สิ
ป้าแกบอกว่าไงไหมไปทวงลูกชายในคุกนู่นหรือตอนที่ลูกชายพ้นโทษออกมาแล้ว
ออกมาจากคุกแล้วไปทวงกันเองแต่ทิพย์วิมลไม่ยอมนะคะ
เพราะทิพย์วิมลเขาไปมีสามีใหม่แล้ว
ไปมีสามีใหม่เขาก็ต้องใช้เงินทำมาหากิน
ก็เลยพยายามทวงถามเงินที่ป้าเนี่ยแกค้างทิพย์วิมลไว้
ป้าก็ไม่ยอมคืนสักทีสุดท้ายทิพย์วิมลเลยตัดสินใจ
ทวงถามในเฟซบุ๊ก โพสต์ทวงถามในเฟซบุ๊กเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
วันเกิดเหตุอดีตแม่ผัวบุกมาถึงที่ร้านเลย
แล้วก็มีปากเสียงกันจากนั้นอดีตแม่ผัวคว้ากระติกใส่ฉี่ค่ะ
ปัสสาวะมาสาดใส่หน้าร้านแล้วควงมีดดาบสมุไร
มาฟันตู้ขายลูกชิ้น ซึ่งก็พังเสียหายเลยนะคะ
ยังไม่หมดค่ะแกเดินกลับไปเอาไม้หน้าสามที่รถอะ
พยายามที่จะทุบตีคุณทิพย์วิมลอีกด้วย
เธอก็เลยบอกว่าพยายามต่อสู้สักพักหนึ่ง

และสุดท้ายต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไป

เขาเอา ถัง เอากระติกสีฟ้า
ที่ใส่ปัสสาวะมาเต็มถัง

แล้วก็เดินกลับไปไปหยิบมีดยาวขนาดนี้ค่ะมาฟันที่ตู้
แล้วเขาก็เอามีดเข้าไปเก็บที่รถเอามีดไปเก็บที่รถแล้วก็ถือไม้
หน้าสามยาวขนาดนี้ค่ะ เอามาฟาดเราแต่ไม่ได้ฟาด
เป็นตบเราสองทีแล้วหนูก็เลยป้องกันตัวสู้กันค่ะ
เขาบอกว่ายืมก่อนเดี๋ยวแม่คืนให้แม่คืนให้แต่เขา
แต่เขามาหน้าร้านมาโวยวายหน้าร้านเขาบอกว่าไม่ได้ยืมตังค์หนูเลยค่ะ
เขาเป็นอะไรกับเรา เป็นแม่สามีเก่าค่ะ เรา
เลิกเลิกลากับเลิกเลิกลากับเขานานแล้วค่ะ
ประมาณกี่ปีครับ ไม่ถึงปีค่ะเพราะว่าเขาติดคุก
เลิกรากันไปแล้วก็กลายเป็นคนอื่นเนี่ยนะคะ
ทีนี้จุดเกิดเหตุมันเกิดในท้องที่สพบวินศรีราชาชนบุรี
คุณทิพย์วิมลบอกว่าเอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายกับอดีตแม่ผัววัยห้าสิบปี